เรื่องของคุณยายที่เจอเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าคุณตาก็แล้วแต่ต้องเรียกคืนเนี่ยที่บุรีรัมย์มีเพิ่มนะฮะ คุณยายประกอบอายุเจ็ดสิบปีนะครับนางประกอบ แฟนประโคนอายุเจ็ดสิบปีนี่ฮะเป็นชาวตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ถูกเทศบาลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์ ยื่นฟ้องศาลด้วยนะฮะยื่น

ว่านี่คือเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐกรณีลูกชายยายเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประกาศเสียงตามสายบอกให้ลูกบ้านที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปไปแจ้งขึ้นทะเบียนที่เทศบาลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์เพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยายก็ไปขึ้นทะเบียน ก็ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศยายบอก

เห็นมีเจ้าหน้าที่สักถามแจ้งเงื่อนไขอะไรสักคน ยายลงชื่อเสร็จยายก็กลับ ค่ะ ตกใจหมดเลยเกือบจะโชะตายเลย ก็ว่าจะเอาเงิน
แต่ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าไม่ได้นะฮะเพราะว่ายายบอกว่าพยายามอธิบายเจ้าหน้าที่ว่าไม่มีรายได้อื่นเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้
พยายามบอกว่ามีแค่เงินบำนานพิเศษของลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วเท่านั้น
กินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ายา
หลานที่พิการทางสมองอีกหลานสาวหกขวบอีก
ไม่พอใช้หรอกถ้าจ่ายเป็นก้อนเยอะกว่านี้
แต่ก็ไม่ได้เบื้องต้นงวดแรกจ่ายไปแล้วนะฮะ

เดือนละ สองพัน บาทซึ่งยายกับครอบครัว
ก็ยังยืนยันว่าก็ยังจ่ายไม่ได้อยู่ดี
เมษายนนี้สารนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ศาลนะครับ ค่ะ